ไม่ว่าจะเป็นคดีร่วมกันฟอกเงินนะคะ
คดีรับของโจรรวมทั้งคดีในการบุกรุกป่าสงวนของพระธรรมชโย
ในตอนนี้ถือว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อย
หลังจากที่การหารือสิบฝ่าย
มีมติออกมาว่าต้องดำเนินการในขั้นเด็ดขาดแล้วนะคะ
เราจะไปไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ยักยอกเงินสหกรณเครดิตยูเนียนครองจันทร์จำกัด
ที่มีนายสุภาชัยศรีสุภาอักษรอดีตประธานสหกรณ์
พระเทพมหายานมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกับพวกรวม ห้า คนเป็นจำเลย

เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญ
การตัดสินใจนำกำลังเข้าจับตัวพระธรรมชโย
ภายในวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี

ที่ทำให้กระทบกับพระพุทธศาสนาให้น้อยที่สุด

เมื่อพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพามนกุล

ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบรามผู้มีอิทธิพล
และมือปืนรับจ้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มากลุ่มบังเหียนบังคับใช้กฎหมาย
ให้เป็นไปตามกระบวนวิธี
เปิดม่านยุติธรรมด้วยการนำกำลังเข้าตรวจสอบ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมโวพีชวัลเล่ของวัดพระธรรมกายรวมกว่า ห้าร้อย ไร่
ในตำบลโป่งตะลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

สิ่งปลูกสร้างซึ่งลุกล้ำที่สาธารณะและทับถมลำห้วย
แม้จะมีการแสดงเอกสารสิทธิที่เป็นโฉนดที่ดินนสสามกจำนวน สามร้อยสาม ไร่
และหนังสือการทำประโยชน์ของนิคมอุตสาหกรรมสร้างตัวเองลำตะคอง ยี่สิบหก ไร่
และเอกสารภาษีบำรุงท้องที่
ซึ่งไม่ใช่เอกสารสิทธิอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่
จากนั้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
พลตำรวจเอกศีวราได้นำกำลังเข้าทวงคืนผืนป่าสวนป่าหิมวัน

สำนักปฏิบัติธรรมเครือข่ายวัดพระธรรมกาย
ที่มีการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง
ที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูเปลือย ป่าภูเรือ
และทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
การสอบสวนพบการโอนที่ดินนสสามกจำนวนสิบแปลงแปดสิบสี่ไร่
รวมออกเป็นโฉนดฉบับเดียวเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่
เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้า ไร่

สารจังหวัดเลยได้อนุมัติหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเลย
ขออนุมัติศาลในความผิดฐานร่วมกันยึดครอบครองทำประโยชน์

หรือกระทำการใดๆอันเป็นการทำลายป่า
และเป็นการเสื่อมเสียป่าสงวนแห่งชาติ

อนุมัติหมายจับพระธรรมชโย
ตามคำร้องขอของตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
ในความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้

เป็นหมายจับคดีที่สามของพระธรรมชโย ซึ่งหมายจับได้ถูกส่งไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศ หากพบตัวพระธรรมชโย
ที่ไหนให้จับตัวได้ทันที สองธันวาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือพศ ดีเอสไอ ศิษยานุสิต

มอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเอง

เมื่อข้อเสนอไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้ที่เกี่ยวข้อง
จนนำมาซึ่งการหารือสิบฝ่าย
ประกอบด้วยกรมสอบสวนคดีพิเศษ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กศธชและกระทรวงยุติธรรม
เพื่อหารือถึงการเข้าควบคุมตัวพระเทพยานมหาหมุนี

ผู้ต้องหาตามหมายจับหลายคดี
เพื่อดำเนิน การ ในขั้น ตอนเด็ดขาดต่อไปที่กระ ทำความผิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน